ที่เราติดตามเลขสองหกมาโดยตลอด

แล้วหลักฐานอื่นๆที่ยังบอกไม่ได้อีก
เช่นบันทึก หมายเหตุประจำวันของตำรวจ

รวมถึงมี บุคคลที่เราซื้อลอตเตอรี่จากเขานั่นคือแม่ค้า
ทั้งสองท่าน ได้มายืนยันพยานหลักฐานของเราครับ
ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าเอา
จากแผงที่นี่ไปจริงๆให้พี่รัตนาพร
นี่คนที่ขายต่อให้จ้ะ
ถ้าให้ความเป็นธรรมผมสักนิดนึงนะ
มันน่าจะไปขุดคุยหาความจริงสักหน่อย
เราเท่ากับว่าตอนนี้เราเป็นฝ่ายถูกกระทำ เราเป็นจำเลยสังคม ไอ้เลขเก้าสองหกมันไม่มีนะเพราะมันเป็นเลขดังนะตอนนั้นแล้วเขาก็บอกว่าแต่ป้ามีนะ
สองหกเนี่ย อ่า แต่เป็นชุดใช่ไหม อ่า แต่เป็นชุด ชุด
ไม่แบ่ง ไม่แบ่ง ซึ่ง แล้วราคาเท่าไหร่เขาบอกไหม
ถ้าเขาบอกว่าห้าใบเจ็ดร้อย ห้าใบเจ็ดร้อยอ๋อแสดง
ว่าวันนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะเอาสองหกเนี่ยมาเสนอขายเราแล้ว
ถูกต้องใช่ไหม อ้าวแล้วที่เขาไปออกรายการแล้วไปพูดว่าเก็บให้คุณครู ใช่
ก็เนี่ยสาเหตุเนี้ยหนูถึงออกมาบอกพี่ทนายอะ คือตอนซื้อมัน ห้าห้าโมงเย็นถึงห้า
คือเวลามันไม่แน่นอนถูกไหมคือจำไม่ได้ อะ แต่แต่แน่นอนว่าหลังห้าโมงเย็นนะ
น่นอนว่าหลังห้าโมงเขายังจะขายเราอีกหนึ่งชุดเลย ใช่ค่ะ
ใบสามสิบล้านบาทนะครับตกลงใครเป็นเจ้าของตัวจริงกันแน่เชื่อว่าท่านตามกันอยู่และยังตามต่อเนื่องเพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจนะครับเดี๋ยวจะมีทั้งท่านที่เชี่ยวชาญด้านของกฎหมายหรือว่าทนายความที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในฝ่ายของทางอดีตตำรวจเนี่ยนะครับเขาลงพื้นที่แล้วไปเจอพยานใหม่ด้วยแต่ก่อนอื่น

รัตนาพรเป็นแม่ค้าสลากที่ให้ช่วยตามหาเลขท้ายสองหกเลขดังในงวดนั้นให้ แล้วก็หาให้จนเจอก่อนที่จะเอาลอตเตอรี่มาให้นะครับ อีกคนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายสลาก ชื่อพัชริดา บอกว่า รัตนาพรเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาฝากถามเอาไว้บอกว่าถ้าเจอเลขสองหกบอกหน่อยนะแล้วเธอก็มีเลขสองหกแล้วก็บอกไปก็ให้รัตนาพรไป แต่ไม่รู้ว่าไปถึงมือครู
ชาหรือไม่อย่างไรนะครับเพียงแต่ว่ายืนยันว่าให้เลขสองหกกับรัตนาพรไปเพราะรัตนาพรบอกว่าหาให้ครูปรีชาอยู่นะครับ ล่าสุดในฝั่งของครูปรีชามีอีกหนึ่งคนชื่อว่าเจ๊เกี่ยวเป็นแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่กาญจนบุรีเหมือนกันอยู่ที่เรดซิตี้ตลาดเรดซิตี้อำเภอเมืองนะครับบอกว่า เห็นครูปรีชามาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขสองหก ที่สั่งไว้จาก
รัตนาพรเขาบอกว่าอย่างนี้นะเห็นว่ามาซื้อนะแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นไปถึงว่าเป็นเลขท้ายสองหกแล้วมีเลขหน้าหกตัวอะไรยังไงเนี่ยอันเนี้ยไม่รู้นะครับนี่คือฝั่งครูปรีชานะครับ
ขณะที่ฝั่งของ ร้อยตำรวจโทจรูญวิมลอดีตตำรวจในพื้นที่กาญจนบุรี ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนั้น สามสิบล้านบาทใช้ไปบางส่วนแล้วเงินที่เหลือตอนนี้ถูกอายัดไว้แล้ว
ร้อยตำรวจโทจรูล หลักฐานที่มีก็คือแน่นอนว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่อยู่ในมือและไปขึ้นเงินกับกองสลากเรียบร้อยแล้ว
และ แม่ค้าที่ขายสลากให้กับครูปรีชาก็ยังเอาเลขสองหกมาเสนอให้กับตนเลย
นั่นหมายความว่าเลขท้ายสองหก ไม่ได้มีแค่ครูปรีชา ที่อาจจะได้ไป
นี่คือล่าสุดนะครับที่ทั้งสองฝั่งมีแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะครับว่าตกลงใครคือเจ้าของสลากตัวจริง
แขกรับเชิญของเราสองท่านวันนี้ครับท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับ
ท่านรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายความประชาชนนะครับ
เรื่องนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนสนใจและคำตอบที่อยากได้ก็คือใครคือเจ้าของสลากตัวจริง
พูดตรงนะตั้งแต่มีคดีครูจอมขวัญเกิดขึ้น

ครูจอมทรัพย์ขออภัยจอมขวัญที่ผมมาแทน
ไม่กล้าเชื่อฝ่ายไหนเหมือนกันนะอาจารย์
ครับมันมันเกิดมันเกิดภาพทางสังคมขึ้นมาว่า
มันเชื่ออะไรใครลำบากอันนี้หนึ่ง
อันที่สองไอ้คดีแรกเนี่ยแล้วคดีนี้มันมันเดิมพันมันสูงทั้งนั้นไง

คุณชูวิทย์บอกใครถูกใครชนะก็สามสิบล้าน

มองอย่างนี้วันนี้ผมเองว่าผมผมไม่ได้ปักใจเชื่อเชื่อทั้งหมดนะ
เราเราพยายามอย่าเชื่อจนกว่าจะแน่ใจ

ทีนี้พยานหลักฐานก็ต้องมาชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน
ที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้เมื่อคืนผมก็ลงเฟซบุ๊คตั้งข้อสังเกต
ไอ้สลากห้าใบเนี่ยมันมาจากไหน

ใช่ไหมที่วันนั้นผมดูสำเนามันต้องมาจากห้าเล่มครับผม
แล้วแต่ละเล่มเนี่ยใครเป็นคนได้สิทธิ์ในการขาย

แล้วใครเป็นคนไปรวบรวมไอ้ห้าเล่มนี้มารวม

นะฮะมารวมเป็นชุดนี้เลขสองหกเนี่ยแล้วเลขมันตรงกันหมดเนี่ย

ทีนี้เมื่อกี้บอกว่ามันอาจจะมีสองหกหลายชุดก็ได้

ที่มันลงท้ายด้วยสองหกไม่ได้จำเป็นว่าจะมีแค่ห้าสามสามเจ็ด

เมื่อคืนมีคนที่เขาขายสลากเขาได้โทรมาหาผมนะ
เขาบอกว่าเลขนี้ไม่น่าจะมีต้นคั่วได้
มันไม่ใช่ขึ้นต้นด้วย ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แต่ว่ามันเป็นเลขที่มันค่อนข้างจะหาลำบาก
ในการที่จะรวมมาให้ได้ครับต้นคั่วมันต้องอยู่กับ

คือถ้าผมพูดในแง่ของทางการทำงาน

ในฐานะถ้าเราแนะนำพนักงานสอบสวนเรา
คุณต้องสอบให้หมดเลย๕เล่มมันมาจากใครจากที่ไหน
แล้วเราจะรู้เลยว่าคนที่เอามารวมเป็นใคร
แล้วคนที่รวมเนี่ยเอามาส่งต่อให้กับใคร
และประเด็นต่อมาคือราคาเท่าไหร่
นี่กองสลากต้องสนใจนะเพราะถ้าขายเกินราคา

อันที่สองวันนั้นถ้าเป็นผมเป็นผมว่าในถ้าเป็นพนักงาน

คุณครูปีชาเนี่ยวันนั้นแกอยู่ที่ไหนบ้างทั้งวัน
วันที่เขาบอกว่าไปซื้อคือสามสิบเอ็ดตุลาคม

ครูอยู่ที่ไหนเวลาไหนไล่ไปเลย

ก็ยังมีตามได้เพราะวันนี้เบสเตชั่นเรายังหาได้
อยู่ที่โรงเรียนสอนหนังสือหรือว่าไปไหนอะไรยังไง

ต้องถามอีกคุณครูใช้โทรศัพท์อะไร
ถ้าใช้โทรศัพท์บางตัวมันอีมี่มันบอกได้ไง

มันมีเทคโนโลยีอย่างอื่นตั้งเยอะ

อยู่ที่ไหนไปไหนคือความเป็นไปได้นะครับ

นี่คือวิธีการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน
เราคงไม่เอาใครไปเข้าเครื่องจับเท็จ
คือเอาง่ายก็คือว่าทั้งสองคนเนี่ย
ฝ่ายคุณจรูนอดีตตำรวจ

ต่างคนต่างบอกว่าไปซื้อมาเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคม
เพราะฉะนั้นมันต้องไปหาพยานหลักฐานว่า
ไปกันตอนไหนแล้วอยู่จากไหนไปตอนไหน

สมมุติถ้าเกิดถ้าเกิดผมก็ไม่รู้นะ
ใดคนหนึ่งไม่ได้อยู่ที่กาญจนบุรีในวันนั้นนะ จบไหม อ่าเห็นไหมอันนี้คือ อันนี้ชัดเลยทีเนี้ย

อย่าเพิ่งเชื่อโดยที่ขาดตักกะใช่ไหม
อย่างที่คนที่พอผมลงเฟซบุ๊คไป
จะให้ไหม คนละครึ่ง

มันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าจะขอสักสามล้านห้าล้านก็ว่าไปเรื่องหนึ่ง
ถ้าใครเก็บได้ใช่ไหมแต่จะแบ่งถึงสิบห้าล้านคนละครึ่ง
ฮาฟเนี่ยเขาบอกไม่น่าเป็นไปได้
อันนี้คือในมุมของคนที่เป็นเจ้าของตัวจริงแล้วสลากหายใช่ไหม

ถ้าคุณจะถึงขั้นบอกที่ว่าอ้าวไม่เป็นไร
งั้นผมเอาแค่สิบห้าล้านก็ได้ผมไม่ติดใจแล้ว
ในมุมของชาวบ้านทั่วไปมองว่าถ้าให้สักสามล้านห้าล้านให้

ไม่ให้ให้สักสามล้านห้าล้านในฐานะเก็บของตก ครับ
ในฐานะเก็บของตกซึ่งสิบเปอร์เซ็นต์มันปกติ ถูกไหมแต่ห้าสิบห้าสิบ

อันนี้ที่ชาวบ้านก็ตั้งข้อสังเกตเราก็เออ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยของของฝ่ายอดีตตำรวจเนี่ย
ทำไมไปซื้อเนี่ยนะเหตุการณ์นี้มันสำคัญนะ
ถูกปุ๊บมันน่าจะนึกออกบ้างนะ

คือคือทุกคนมีเหตุผล

ของอดีตตำรวจรู้สึกจะน้อยหน่อย

สอบสวนของพนักงานสอบสวนหรือของตำรวจ
เขาบอกว่าอันนั้นมีพยานหลักฐาน

ตั้มไปเจอสองคนใช่ไหม สองคนครับ อืม ก็วันน้องมีน้องเขาติดต่อมาหาผมนะครับว่าเนี่ยเขา

ตุลาด้วยนะครับวันนี้ผมเลยเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อจะคุยกับเขา

เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ที่สามสิบเอ็ดแล้วเขาเห็นว่าทางคนขายลอตเตอรี่เนี่ยพูดไม่ตรงกับความจริง

ใช่ครับผมไปถึงเนี่ยผมก็ไปเจอกับน้องทั้งสองคน นะครับ ครับ
แล้วก็แอดมินเพจ กลุ่มคนเมืองกาญ นะครับอืม
แอดมินเพจคนเมืองกาญนะครับเขามาเป็นคนกลางด้วยนะครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยผมก็ถามว่าน้องเนี่ยตกลงว่าเรื่องราวเป็นยังไง
น้องเขาก็บอกว่าต้องบอกก่อนว่าช่วยปิดบังใบหน้านะครับ
แล้วก็เขาไม่อยากจะให้คนรู้เพราะว่ากลัวเรื่องนี้มันมีกลัวว่ามันเป็นขบวนการจริงเนี่ย
เขาจะได้รับความเดือดร้อนหรือ อันตรายนะครับครับ
ผมก็ให้น้องเขาปิดแมสปิดหมวกแล้วก็ถ่ายกับเขาจากทางด้านหลังนะครับ
ทีนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ
เขาได้มันเป็นวันหยุดของเพื่อนเขาคนหนึ่งนะครับ
คือหนึ่งในสองเนี่ยแหละเขาเป็นวันหยุดเป็นวันอังคารเขาบอกเขาจำ ได้นะครับ อ่า
ทีนี้เนี่ยพอเป็นวันหยุดเนี่ยเขาก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีกันก่อนตอนเช้านะครับได้เลข เก้าสองหก
ตอนเย็นเนี่ยเขาก็เลยไปที่ตลาดเลสซิตี้นี่แหละนะครับเพื่อจะไปหาเลข เก้าสองหก
แต่ปรากฏว่าไปทุกแผงเนี่ยมันหายมันไม่มีแล้วนะครับแต่มีแม่ค้าอยู่คนหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกเลยว่าก็คือคนที่ไปออกรายการอยู่นะคุณรัตนาพรเนี่ยแหละนะครับ
คนที่ครูปรีชาฝากหาเลขแล้วเอามาให้
คนนี้แหละเขาบอกเลยว่ามีแต่ไม่ใช่เลขเก้าสองหกนะครับน้องเขาจำได้ว่าข้างหลังเนี่ยเป็นสองหกแต่ว่าสี่ตัวหน้าเนี่ยเขาจำไม่ได้ ไม่ได้
ทีนี้เนี่ยเขาบอกแม่ค้าบอกว่าแต่ป้าเนี่ยมีเป็นชุดนะ มีทั้งหมดเนี่ยห้าใบนะครับถามว่าจะเอาไหมแล้วน้องก็เลยถามว่าราคาเท่าไหร่ อืม
เขาบอกว่าราคา เจ็ดร้อย ทีนี้น้องเขาก็บอกมันราคามันแพงแล้วมันเป็นชุดด้วยนะครับแล้วมันเกินจาก ราคาเนี่ยมาต้องต้องหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะ
ถ้าหวยชุดหวยชุดห้าใบต้องเท่าไหร่ใบละ สี่ร้อย แต่เขาขายเจ็ดร้อย สี่ร้อย
เกินมา สามร้อย บาท นะครับ นี่เกินมาเกือบเท่าตัวเลยนะ นะครับ ทีนี้พอน้อง เขาก็เลยแบบลังเลก็เลยคุยกันสองคนนะครับ ทางแม่ค้าเขาบอกว่าลูกก็เอาไปสิแล้วก็ไปแบ่งกันสองคนนะ หมายถึงว่าจะให้ไปแบ่งกันคนละครึ่งคนละสามร้อยห้าสิบอะไรแบบเนี้ยน้องเขาบอกเขาไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนกับถูกเอาเปรียบเยอะเกินนะครับ เออ เขาก็เลยเไง อืมอา อืม ครับขายเกินราคาไป ไม่ซื้อ ครับ ดินกลับ แต่ระหว่างเขาเดินกลับเนี่ยแม่ค้าคนนี้ดันไปว่าเขาลับหลังนะครับ ว่าเหมือนกับ อา
อะไรสักอย่างว่ามาถามแล้วไม่เอาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอถามอย่างนี้เสร็จน้องเขาได้ยินสองคนนี้เขาเลยหันกลับมาแล้วก็เลยแบบว่าหันมามองแม่ค้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบเออทำไมถึงมาว่าลูกค้าแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะมาซื้อแล้วไม่ชอบแล้วทำไมต้องมีสิทธิ์อะไรมาว่าแล้วเขาก็เลยเดินกลับไปอย่างไม่พอใจ จำหน้าได้ อืม ก็เลยจำหน้าได้ชัดเจน

จริงที่เขาบอกว่าเขาเก็บสองหกไว้ให้คุณครูแค่คนเดียว แล้วคุณครูที่ได้ไปคือห้าสามสามเจ็ดสองหกจริงหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบ เดี๋ยวมาคุยกันต่อเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะครับ

เติมมากกว่านี้ไม่อยากให้สัมภาษณ์แต่ว่าเรามีเสียงของแม่ค้าสลากอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของแม่ค้าสลากที่ชื่อรัตนาพรนะฮะแม่ค้าสลากคนนี้ชื่อว่าพัชริดาบอกว่าเป็นคนมีเลขสองหกแล้วเอาเลขสองหกให้กับรัตนาพรไปเพราะว่ารัตนาพรฝากเอาไว้ ว่าครูปรีชาหาอยู่นะถ้ามีเนี่ยบอกหน่อยเดี๋ยวจะมาเอาแล้วไปให้ต่อนะครับเอาลองฟังเสียงดูนะครับว่าเขาให้ข้อมูลไว้ว่าอย่างไรบ้าง
เพื่อนที่ชื่อรัตนาพรนี่แหละเขาก็บอกว่าตัวเองมีเลขสองหกไหมนะคะก็บอกว่าตัวเองเรามีสามชุด มีสองสองหกสามสองหกแล้วก็เจ็ดสองหกเพื่อนรัตนาพรก็บอกตัวเองเอาเจ็ดสองหกให้เราก็แล้วกันนะแม่ค้าก็ดึงแล้วก็นับนับนับแล้วก็ส่งให้เขาไป แล้วของเขาก็อันนี้เป็นกระบวนการของเขาแล้วแหละ ที่ที่ส่งให้กี่ใบ ส่งให้ห้าใบ ยืนยันล้านเปอร์
เลยว่าเอาจากแผงที่นี่ไปจริงๆให้พี่รัตนาพร พี่คนที่ขายต่อให้จ้ะ
นี่เป็นคำยืนยันของหนึ่งในพยานของฝั่งครูปรีชา

เลขท้ายเจ็ดสองหกเนี่ยให้ไปห้าใบ
คือคุณภาคภูมิถึงเขาจะยืนยันว่าเขาได้ส่งให้รัตนาพรจริงแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาเห็นว่ามีการขายให้อาจารย์ถูกต้องไหม
ใช่เขาก็บอกเขาก็บอกว่าให้กับรัฐนาพรไปแต่เขาก็ไม่รู้นะว่าไปถึงมือกันหรือไม่อะไรยังไง
ก็ผมก็มันไม่น่าจะเป็นสาระสำคัญเลยตรงนี้เลย เขาจะให้จริงหรือไม่ให้จริงเขาก็ไม่ได้ไปยืนยันได้ว่า ทางรัตนาพรเนี่ยขายให้กับคุณครู อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเอาเรื่องสถานะของของทั้งคู่ให้เคลียร์ก่อน
ตกลงก็คือณขณะนี้ครูปรีชาคือแค่ไปลงบันทึกประจำวันใช่ไหมครับ
ไปบอกกับตำรวจว่าสลากหายใช่ไหมยังไม่ได้แจ้งความว่าร้อยตำรวจโทจรูลคือ คือผู้ที่ลักทรัพย์เข้าไปอะไรเข้าไป
คือเขาจะมาแจ้งว่ารักทรัพย์ได้ไงเขาไม่มีหลักฐานว่าทางนี้รักทรัพย์อะไรเอาไปเลย นะครับ อืม
และยังไม่รู้ด้วยว่าของเนี่ยจริงๆแล้วมันหายตรงไหนอยู่ในเขต อำนาจสอบสวนหรือเปล่า นะครับเขา จะแจ้งความได้ยังไงนะครับอืม อืม
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะไปแจ้งความเขาแล้วแหละ นะครับอีกไม่นานนี้เอง

แจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จไงครับ
นั่นคือข้อหาแรกก่อนนะครับเดี๋ยวพอรู้ว่ามีการให้การอะไรยังไงคือผมยังไม่เห็นว่าเขาให้การอะไรยังไงนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปแจ้งเพิ่มเติมอีกกับกระบวนการที่เกี่ยวข้องต่อไป
แจ้งแจ้งความเท็จได้ไหมคุณอาจารย์ปรเมฆเพราะว่าเพราะฝั่งครูปีชาเขาก็แค่ไปลงบันทึก
มันต้องมีเยอะเลยผมบอกผมไล่ตั้งแต่คนขายลอตเตอรี่เดี๋ยวก็ต้องโดนเรื่องของขายสลากเกิน

เรื่องของการเอาสลากมารวมกอง สลากเขาคงนั่งดูอยู่แหละอันที่หนึ่ง อืมครับ
อันที่สองถ้าไปแจ้งข้อความแล้วปรากฏข้อความนั้นเป็นเท็จ
สมมุติถ้าคุณครูปรีชาไม่ได้ซื้อ มีปัญหาแน่นอน
เพราะคนที่เสียหายคือคืออดีตตำรวจคนนี้นะครับ
นี่มันก็คือความเสียหายของเขา เราก็มองอะ
ครูปีชาโดนคนเดียวไหมถ้าสมมุตินะสมมุตินะถ้าว่าถ้าเป็น
ถ้าจดแจ้งแค่นี้อันนี้ก่อนส่วนส่วนคนขายถ้ามาเป็นพยานก็ว่ากันไปอีกตอนหนึ่ง
ผมเกรงใจผมเกรงใจจริงว่าคนขายเนี่ยเขาจะพูดความจริงทั้งหมดไหม
คุณจะกล้าพูดไหมว่าคุณขายให้ไปกี่บาท
แม้กระทั่งคุณพัชรีดาเนี่ยคุณขายให้กับคนขายอีกคืนนั้นเท่าไหร่ อืม
เป็นประเด็นหมดเลยนะสมมุติว่าวันนี้ถ้าเราชั่งน้ำหนักกันเนี่ย
ถ้ามาบอกว่าผมขายให้คุณครูสี่ร้อยอมโบสถ์มาพูดใครจะเชื่อ
คืออาจารย์กำลังจะหมายถึงว่าคือผมมองตรรกะตรรกะ ใช่ไหม
แต่ถ้าคุณบอกเกินกว่านั้นคุณก็ต้องถูกถอดออกจากการเป็นผู้ค้า
อาจารย์กำลังจะหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการขายต่อกันมันน่าจะเกินราคา

ฉะนั้นคนที่ไปให้การเนี่ยน่าจะโดนคดีด้วยน่าจะต้องโดน
หมดไงวันนี้มันพันกันไปหมดแล้ว
ตำรวจอะที่อายัดเงินเขาได้ไหม

ถ้ายังไม่ตั้งคดีนะตกเป็นตกนี่ผมยังไม่รู้นะ
แต่เป็นผมเนี่ยผมต้องไปดูว่าตั้งสำนวนคดีเลขคดีที่เท่าไหร่

อันที่หนึ่งถ้าตั้งแล้วแล้วสอบสวนแล้ว
ก็มีอำนาจที่จะดำเนินการค้นหาพยานหลักฐาน
ตามวิทยามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสอง ยึดหรืออายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องได้

แต่ถ้ามีคนบอกว่าเขาบอกว่าแค่ขอความร่วมมือจากธนาคาร
ถ้าธนาคารให้ความร่วมมือแล้วเขาถอนไม่ได้ธนาคารรับผิดชอบนะ

โดนโดนหมดอะ ไม่มีสิทธิ์อะไร
กฎหมายรัฐมนุนเขียนใครเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นคุณย่อมมีสิทธิ์ใช้
แล้วถ้าการอายัดไม่ชอบแล้วธนาคารไปทำตาม
ถ้าบอกว่าขอความร่วมมือธนาคารก็โดน

ผมเห็นหนังสืออายัดแล้วหนังสืออายัดหัวเขาเลยบอกเลยว่าเป็นการอายัด
ไม่ได้ขอความร่วมมือเพื่ออายัด
คือผมเห็นแล้วแหละว่ามันเนื้อหามันเป็นยังไง
ถ้าเป็นแบบนี้ธนาคารอาจจะไม่เกี่ยว

ถ้าถามว่าเงินก้อนนี้อายัดได้ไหมอายัดได้
ถ้าคุณครูปรีชาฟ้องตำรวจคนนี้นะ ครับ
ฟ้องว่าเอาลอตเตอรี่ของเขาไปทางแพ่งนะฟ้องทางแพ่งนะ
และใช้วิธีการชั่วคราวขอให้ศาลมีคำสั่งอายัดทรัพย์สินที่ได้

ถ้าครูปรีชา แจ้ง อันนี้คือเรื่องทรัพย์สินเรื่องอาญา เป็นเจ้าของ
แต่หมายถึงว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเรากำลังพูดเรื่องที่ว่า
ถ้าครูปรีชามาแจ้งเท็จ

ถ้าเกิดครูปีชามาแจ้งเท็จอะไรหรือยังไม่แล้วแต่เนี่ย

เพราะว่าเขายังไม่ได้รวบรวมการสอบสวนอะไรเลย

มันก็ยักยอกของตกก็เป็นความผิด
ความได้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เงินที่เบิกมาแล้วใช้ไปแล้ว

ต้องส่งมอบให้พนักงานสอบสวนให้ตำรวจเพื่อหาเจ้าของ
แต่กลับไม่ส่งกลับเอาไว้เสียเองอันนี้ผิด อ่า เดี๋ยวมาคุยกัน
อาจจะยังฟันทงไม่ได้หรอกผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่กล้าฟันทงหรอก
แต่ว่าที่สุดแล้วจะเอายังไงดีถึงจะรู้หรือว่าคดีมันจะเดินไปยังไงต่อ
อันนี้ผมก็มีคำถามอยู่ในใจนะว่าเออตกลงนะวันนี้แล้วมันจะเดินไปยังไงต่อเรื่องนี้
ถามตรงวันนี้คุยกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับว่า
ตกลงลอตเตอรี่สามสิบล้านเป็นของใครนะครับด้วยเวลาอันกระชั้นชิด

ตกลงไอ้คดีแบบนี้ใครเป็นของใครอะไรยังไงเนี่ยเอายังไง
คือณเวลานี้ถ้าพูดในภาษากฎหมายนะ
ใครเป็นผู้ครอบครองอสังหาสังหาริมทรัพย์ให้สันนิษฐานไว้ก่อน

เพราะฉะนั้นในขณะนี้ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่า

ทีนี้คดีมันจะเดินต่อไปอย่างไรเนี่ย
มันมีคนประเด็นที่ต้องสงสัยกันว่า
ทำไมผู้การหรือในตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะไรมาเกี่ยวข้องอะไรเยอะแยะ
ก็มีคนส่งมานินทากันมาให้ผมทราบ

ว่าชื่อปรีชาไคร่ครวนเนี่ย
โดยเฉพาะของสำนักอิสลาว่า

ปรีชาไข้คนคนนี้ถือหุ้นกับบริษัท
ที่รับซ่อมสกอร์เปียนสามสิบ สิบกว่าคัน

ได้รับเงินจำนวนสามร้อยสามสิบเก้าล้าน

ถ้าเป็นชื่อเดียวกันและคนเดียวกัน

และยังมีชื่อปรากฏอยู่ในทีมงานของรัฐมนตรีบางคน
เราก็ยัง มันเหมือนกัน ชื่อนามสกุลมันก็เหมือนกันได้เยอะแยะไปหมดนะอาจารย์

บริษัทนั้นไปอยู่ที่เมืองกาล

และคนที่ชื่อปรีชาไข้ครวนเนี่ย

แล้วก็กลับไปศึกษากันก่อนอันนี้ผมไม่รู้

เพราะอันนี้มั้งเคยทำงานกับกองทัพก็คงจะเป็น

แต่มีคนส่งข้อมูลมา ผมก็ไม่รู้นะ

ผมต้องเชื่อว่าพนักงานสอบสวนต้องสอบอย่างตรงไปตรงมา
อันที่หนึ่งอันที่สองแต่ละคนอยู่จุดไหน
เมื่อกี้บอกว่าพยานใหม่เนี่ยที่เขาบอกเขาไปเจอว่า

เขาเล่าตั้งแต่ต้นไปเสี่ยงเซียมซีแล้วมาซื้อมาซื้อมาซื้อแล้วพบ
อันนี้คือคือลำดับข้อเท็จจริงที่จะมาชั่งน้ำหนักกันว่า

ตามกระบวนการกฎหมายอาจารย์พนักงานสอบสวนไปอายการไปศาลเนี่ย
คดีอย่างนี้มันมีเวลาเท่าไหร่พนักงานสอบสวนอายการต้องต้องไปถึงไหม
โดยปกติมันก็ประมาณสามเดือนหกเดือนมันจะเริ่มต้นไปถึงชั้นอายการ
เขาจะสอบสวนให้เสร็จสามเดือนหกเดือนนี่แหละ

ท่านได้ความว่าเป็นลอตเตอรี่ชุดเดียวกัน

ก็คง อดีตตำรวจก็คงต้องถูกดำเนินคดีถูกฟ้อง
แต่ว่าถ้าพนักงานสวนเกิดไม่แน่ใจว่า
มันจะใช่กันหรือเปล่าชุดเดียวกันหรือเปล่า

เพราะครูปีชาถ้าครูปีชามีเฟซบุ๊กเอามาดู

แต่ถ้าไม่มีมาดูเนี่ยมันไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่

คือคดีนี้มันจบตรงสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง

ทนายตั้ม ไม่กลัวคดีพลิกบ้างเหรอถาม ไม่กลัวครับ

เพื่อจะไปดูจุดว่าเขายืนยันว่าซื้อตรงไหน

ไปที่บ้านของนายตำรวจใหญ่คนหนึ่ง
เพื่อที่จะไปสอบถามทางคุณลุงคุณป้าเนี่ยว่า
ใครเข้าไปในบ้านและใครคุยข้างนอกและคุยกันยังไง
ผมก็คือถ่ายรูปเก็บไปแล้วเผื่อว่าตำรวจเนี่ย
เขาแจ้งข้อหาเราเราจะได้เก็บพยานหลักฐานตรงนี้เนี่ย
เพื่อที่จะไปต่อสู้ต่อไปนะครับ อืม ก็ว่ากัน
ที่นางรองบุรีรำเนี่ยเขาไปจบด้วยการตรวจดีเอนเอ

นี่แหละที่อาจารย์พูดถึงมาเมื่อกี้ที่มันเหมือนกับอะไรนะที่อยู่

ผมก็สงสัยไอ้ที่นางรองบุรีรัมย์เนี่ย

เราไม่รู้อันนั้นเราไม่รู้นะแต่เพียงแต่ว่า

คือคน คนคนคนนินทาเยอะเราบอกคนนินทาเยอะแต่ว่านะครับ
ผมก็ถึงบอกว่าท่านผู้ชมท่านทั้งหลายเนี่ยนะ
อย่าเพิ่งเชื่อใครอย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อทนาย

นั่งดูเฉยไปจนกว่าจะได้ข้อเท็จจริงเป็นยุติ
แต่อาจารย์คุณภาคภูมิเชื่อไหมตอนนี้เนี่ย
แม่ค้าเนี่ยเวลาเขามาขายลอตเตอรี่กันนะครับ

เขาจะเซลฟี่กับแม่ค้าก่อนเลยนะครับผม
เห็นเต็มหน้าฟีดเลยว่าซื้อแล้วนะกับแม่ค้าคนนี้นะ
แต่มันมีคนเสนอใหม่นะเวลาผมไปซื้อลอตเตอรี่ปั๊บ
ผมก็ถ่ายลอตเตอรี่กับหน้าผมและถ่ายกับแม่ค้า

ถูกใช่ไหมของผมครับ

เขาถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวใช่ไหมมันก็

ไม่มีใครรู้ความจริงเท่ากับคนสองคน

ครูปรีชาและร้อยตำรวจโทจรูลครับ

มันมีบางคนเขาก็พูดก็ถามเอาเฉพาะอันนี้เรื่องของ

เรื่องของร้อยตำรวจโทจรูลอะไรหรือเปล่า เป็นใครมาจากไหน จริงเอางี้ดีกว่า
คืออย่างนี้ผมเนี่ยนะบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำคดีช่วยเหลือประชาชน

ผมเนี่ยทำโครงการพี่สอนน้องเป็นคนดีของของสังคมเนี่ย
คือบรรยายกฎหมายต่างทั่วประเทศอยู่แล้ว
ผมก็ได้ไปบรรยายกฎหมายที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมไม่ได้มาสนใจหรอกว่าทำคดีนี้แล้วจะดังหรืออะไร

วันนี้ถามตรงหมดเวลาลาไปก่อนนะครับ
อีกสักครู่ติดตามไทยรัฐนิวโชว์ต่อเลยนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป